คุณผู้ชมไปดูที่เรื่องของแม่ทนไม่ไหวจริงครับ
ลูกสาวเรียนแค่อนุบาลสองถูกคุณครูด่าว่าโง่ไม่มีสมอง
แถมก็ตีจนเป็นแขนเนี่ยแม่จ๋าครูด่าโง่แล้วก็ตีซ้ำด้วย
อายุเท่าลูกดิฉันเลยอนุบาล สอง กี่ขวบเอง สี่ขวบ เอออนุบาลสอง
สี่ขวบตอนแรกเนี่ยโรงเรียนบอกว่าจะให้ครูออก
สุดท้ายเด็กให้ออกแต่ครูยังอยู่ต่อ ก็เลยอ้าวแล้วทำไมเป็นแบบนี้ล่ะ
มาดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะแม่คนนี้มีการโพสต์ภาพลูกสาว
อายุสี่ห้าขวบนี่แหละเรียนชั้นอนุบาลสองถูกตีจนเป็นช้ำไปหมด
เป็นที่แขนสองข้างแล้วก็บอกว่าลูกสาวถูกตีเพราะว่าเรียนช้าแล้วก็
ตอบคำถามครูไม่ได้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นสิบเอ็ดกันยายน
จากนั้นตัวแม่ก็ไปแจ้งความแล้วก็ไปพบผอโรงเรียน
ซึ่งทางโรงเรียนตกลงที่จะให้คุณครูคนนี้ลาออกอีกสามสิบวันข้างหน้า
เอาเธอก็พอใจแต่สุดท้ายเหตุการณ์มันไม่เป็นแบบนั้นนะฮะ
แล้วก็ไปเจอกับเด็กคนอื่นอีก
สุดท้ายก็ไม่ติดใจเอาความแล้วกันไม่เอาคดีความ
ก็เลยเรียกร้องค่าเสียหายจากโรงเรียนมา
เรื่องแบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่เกิดกับตัวเองเขาบอกว่าคงไม่มีใครเข้าใจ
คำพูดที่ลูกบอกว่าครูว่าหนูโง่ครูบอกว่าหนูไม่มีสมองค่ะแม่
แต่แม่ขาหนูมีสมองสมองอยู่ตรงนี้เด็กบอกนะ
สมองอยู่ตรงนี้ค่ะแม่ เออแล้วก็ชี้ไปที่หัวด้วย สี่ขวบ
แล้วก็บอกอีกว่าหนูก็มีหัวใจนะคะแม่เด็กพูดอะ
เธอได้ยินแบบว่าหัวใจของคนเป็นแม่เขาบอกว่าใจมันสลาย
ใจมันสลายคือเด็กเขายังบอกว่าหนูมีสมองกับแม่
ทำไมครูต้องว่าหนูแบบนี้นะครับ
จนกระทั่งเมื่อวานคือมันเป็นเวลาสี่สิบแปดวันหลังจากเกิดเรื่อง

โทรไปหาที่โรงเรียนเพื่อขอดูใบลาออกของคุณครูคนนั้น
แต่คำตอบคือรอดำเนินการอยู่นั่นหมายความว่าครูยังไม่ได้ออก
เมื่อเห็นว่าโรงเรียนไม่มีความจริงใจเธอก็เลยออกมาตีแผลเรื่องนี้
ต้องการให้สังคมรู้เพราะไม่อยากให้เกิดแบบนี้กับลูกของใครอีก
ตอนนี้ลูกเธอต้องออกจากโรงเรียนนั้น เพราะไม่กล้าอยู่ต่อ
เพราะคุณครูยังอยู่สุดท้ายเด็กต้องออกแต่ครูยังอยู่นะครับ
ก็ฝากไปถึงโรงเรียนนะดูแลด้วยคุณครูถ้าผิดก็ต้องดำเนินการ ค่ะ เดี๋ยวเราตามกันต่อ